ละสายตาฮะขยับต่อไปรับประทานอาหารอีกเหมือนกันเด้อ
นี่คือร้านดังฝั่งสมุทรปราการแถวบางปู
เป็นร้านที่ดังขนาดไหนและมีความไฮเทคเกิดขึ้นฮะ
หุ่นยนต์กับสายพานส่งอาหารให้ถึงโต๊ะของลูกค้าไม่มีเด็กเสิร์ฟ
กดปุ่มเรียบร้อยหลังจากที่เขาเอาอาหารมาให้เรา
กดปุ่มคือยืนยันว่าเราได้รับอาหารแล้วส่วนตัวใหม่ก็มา
เด็กเสิร์ฟร้านนี้หน้าตาเหมือนกันทุกกระเบียดนิ้ว
หน้าตาจะเนี่ยจะมีโครงแก้มอยู่แค่นี้เองฮะ
แล้วเด็กเสิร์ฟน่ารักมากพูดอะไร บ้างนะ รับอาหารค่ะกรุณากด ปุ่มสี เขียว
กดปุ่มด้วยค่ะแค่นั้นแหละฮะไม่พูดพร่ำทำเพลง
แล้วอย่างผมอะ ผมชอบแซวเด็กเสิร์ฟอันนี้แซวได้ไหมทำไมฮะ
คุณแซวได้เลยน้องแต่งตัวว่าแวมมันไม่ดีดเรา
ถ้าเป็นเด็กเสิร์ฟปกติมันอาจจะดีดเราก็ได้
แต่ว่ารอบนี้มันไม่ดีดเพราะคุณแซวปุ๊บมันหันสะบัดบ๊อบปุ๊บไปเลย
มันเดินกลับไปทำงานต่อมันไม่สนใจใยดี

ตั้งใจจริงนะฮะนี่คือความพิเศษจริง
จากหุ่นยนต์ส่งอาหารแล้วสายพานจากในครัว
มันลอยมาปับปับปับลอยมาเหมือนรถไฟฟ้า
จากในครัวมาถึงนี่เลยฮะมองอะไรเนี่ย
นี่คือสายพานให้ดูสายพานก่อนและอาหารจะอยู่ด้านบน
ด้านบนนั่นเหรอคะ ด้านบนฮะด้านบนสายพาน
แล้วมันจะวิ่งไปตามรางแบบนี้ ยกขึ้นแล้วไปตามราง ค่ะ
เข้าสู่ห่วงของจุดรับอาหาร พอมาถึงนี่โอ้ดีจัง
ไอ้เจ้าหุ่นยนต์ทำงานต่อเลยนี่คือร้านสายลมบางปู
เข้าสู่ยุค สี่จุดศูนย์ ของจริงนะฮะ ใช้หุ่นยนต์เข้าทำงาน
แล้วดูเด็กเสิร์ฟเดินที่ไหนล่ะนั่งรถที่มันมีแบบไฟฟ้า
อุปกรณ์อุปกรณ์เนี่ยแปลกเหลือเกินจริง
คนที่เขาไปเจอแต่จริงร้านเขาเปิดมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะ
แต่ไม่ได้ฮือฮาแต่มาฮือฮารอบนี้คือเจ้าของเพจชื่อว่าคู่หูคู่กิ๊ก
เขาไปรับประทานอาหารมาในยุคโควิดถ้าเราเจอแบบนี้
ลูกคงลูกค้าก็จะไม่ต้องสัมผัสกับคนมากเกินไป
มาเจอเจ้าหุ่นยนต์หุ่นยนต์เนี่ยแล้วอุปกรณ์อุปกรณ์ต่าง
ก็สไลด์มาจากในครัวมาถึงตัวของบรรดาลูกค้าถึงโต๊ะเลยนะฮะ
นี่เป็นเรื่องราวที่แปลกดีนะฮะ
ร้านอาหารย่านบางปูสมุทรปราการชื่อว่าร้านสายลมบางปูนะฮะ
แปลกดีแปลกดีน่าไป คือนอกจาก ไฮเทคแล้วเนี่ย อยากไปดูงานเลยอะ
ใกล้กันมองวิวมองวิวทิวทัศน์ก็สวยงามเหมือนกัน
ชายทะเลใช่ไหมคะ ชายทะเล สวยสวยน่าไป
เลยมีโอกาสจะไปนะคะ ใช่ครับ